มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงพยาบาลอีกแล้วนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งคลุมคลั่งเดินเข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลแหลมสิง
มันเดินมามันรู้จักไอ้ไก่ป่ะเนี่ยดูท่าทางแสดงความเห็นตรงนี้ นี่ฮะ เดินมาตบเขาเฉยเลยอะ
อดเสื้อเดินเข้ามาเนี่ยครับ เจ้าหน้าที่ตอนแรกก็ไม่ทันได้ระวังตัวกัน
มารู้ตัวอีกทีเนี่ยผู้ชายคนนี้นี่ฮะตรงเข้ามาทำร้าย ผู้หญิงท่านนี้นะครับ
นางสรวีประเสริฐศรีอายุสี่สิบสองปีเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาล
ยังถูกทำร้ายอีกหลายครั้งนะครับ แล้วนี่ฮะเดินออกไปข้างนอกนะครับเดินออกไปข้างนอก
ถือมีด ยาวไปด้วย จังหวะนี้เขาแจ้ง มาเลยเนี่ย
แหลมสิงห์มา ดูนายคนนี้พอเห็นตำรวจมานะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
วิ่งไปเนี่ย แล้วกระโดดขึ้นเกาะหน้ารถตำรวจ
โอ้โหเขาคิดว่าเขาถ่ายหนังหรือเปล่าคะ

เดี๋ยวผู้ชมดูภาพไปเรื่อยนะฮะ
ช่วงจังหวะนั้นเนี่ยถึงขั้นแบบต้องขับรถสะบัดไปสะบัดมาเพื่อให้หยุดให้ลงมา
อืม เนี่ยจังหวะที่
โอ้โหจังหวะนี้น่ากลัวมากอะ

ฟันใส่กระจกหน้ารถของตำรวจ

ตำรวจก็ต้องพยายามสะบัดรถไป
สมัครรถมาเพื่อให้ตกลงมา

ถึงขั้นโยกตัวไปข้างแบบด้านข้างอะ
แบบห้อยตัวลงมาโยกลงมา

เพื่อจะฟันตำรวจที่ขับรถอยู่อะ

นี่เราทำตามคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่ที่เห็นเหตุการณ์เลยนะฮะ

พอสะบัดไปสะบัดมาโยกมาด้านข้างมาฟัน
ตำรวจที่ตรงฝั่งประตูที่ขับรถก็มี โอ้โห
ตำรวจบอกต้องจำเป็นแล้วตอนนี้ใช้ปืนเนี่ยยิงขู่ไปนัดหนึ่ง
ทำให้ผู้ชายคนนี้ตกใจอืม
กระโดดลงจากรถแต่ยังไม่หยุดครับ
ยังอีกเหรอคะ วิ่งหนีเข้าไปในบ้านพัก
หน้าโรงพยาบาลนะบ้านพักของเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ย
มีหนองน้ำอยู่ไปซ่อนตัวอยู่ในหนองน้ำ
นี่ฮะ กว่าจะไปไล่ตามมาได้

เป็นจุดหนองน้ำข้างบ้านพักโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามเข้าไป
แต่ผู้ชายคนนี้เขาก็มีมีดดาบยาวด้วย

สุดท้ายก็คุมตัวได้ครับ
นี่ฮะ นิ่งแล้วนะมึงนะพอนะ เฉยๆไปเดี๋ยวไปโรงพัก
โอ้โหศักยันต์เต็มตัวเลย
กว่าจะสิ้นฤทธิ์ครับท่านผู้ชมครับ

เนื้อตัวเลอะเทอะหมดเลยค่ะโอ้โห
ทุกคนก็สงสัยอะไรอยู่ดีวิ่งเข้ามาในโรงพยาบาล

กระโดดเกาะรถตำรวจวิ่งหนีเข้าบ้านพัก
ไปหลบในหนองน้ำฮะ

คือญาติของผู้ชายคนนี้เนี่ย

เขาถือดาบแล้วนะครับก็ใช้เวลาสองชั่วโมงฮะ ถึงจะสามารถจับกลุ่มตัวไว้ได้
ถึงจะสิ้นฤทธิ์นะครับผู้ชายคนนี้
ตรวจสอบเนี่ยทราบว่าชื่อนายนันทเดชหรือว่าในโต้งอายุสามสิบห้าปีนะครับ
มีประวัติเคยถูกจับส่งบำบัดยาเสพติดมาสี่ครั้งแล้วล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งออกมานะฮะ
พอออกมาเนี่ย ญาติญาติบอกว่าเวลาว่างก็เห็นไปหาปูหาปลามาขายนะแถว
ระแวกพื้นที่นี่แหละแถวบ้านนะครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยอยู่ดีเนี่ย ก็มาทำร้ายเขาในโรงพยาบาล
เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยนะฮะ
แล้วนะมึงนะพอนะ เฉยๆไปเดี๋ยวไปโรงพัก
นั่งเลยนั่งเลย มาลุกมาเข้าขาเข้าขา นั่ง
เฉยนะ ไปไปไปแล้วไปทำกันทำไมไปทำ
เขาทำไมอะ มีเรื่องอะไรเปล่า?
ไม่มีแล้วไปทำเขาทำไมไปไปทำเขาทำไม
ดำหน่อย เป็นไงเอฟเป็นไง

รู้ตัวอ้าวแล้วไปทำเขาทำไมมีเรื่องอะไร

กดอะไรกันบอกหน่อยกดอะไรกัน ญาติพี่

มีแต่มีคำอธิบายครับผม อ๋อคำอธิบาย
นี่ฮะบอกยากที่จะพูดแต่มีคำอธิบาย

เพราะว่าเจ้าหน้าที่พยาบาลที่ถูกทำร้ายไปเนี่ย

ความจริงแล้วก็เคยซื้อปูซื้อปลาที่นายนันทเดชเนี่ย

ไม่รู้ว่าที่เดินเข้ามาเนี่ยคือตั้งใจมาหาเขาเลยหรือว่ายังไงนะฮะ
แต่บอกว่าไม่อยากจะพูด
ยากที่จะอธิบาย
ยากที่จะพูดแต่มีคำอธิบาย
ความคืบหน้าของเหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราไปโรงพยาบาลแหลมสิงห์นะครับ
คุยกับเจ้าหน้าที่พยาบาลที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บนะฮะ

เธอก็ถูกทำร้ายถึงในโรงพยาบาลนะครับ
ต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลยังรอดูอาการอยู่นะฮะ

เช้าวันนี้อาการดีขึ้นนะ
ซึ่งเธอก็เจ็บทั้งที่ใบหน้าเปลือกตาซ้ายก็ฟกช้ำ
หน้าผากนี่ก็ปูดบวมเจ็บตามตัวไปหมด

เพราะว่าพอพ้นจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพเอาไว้ได้เนี่ย

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ตอนนั้นทำงานอยู่แล้วอยู่อยู่ในโต้งเนี่ย
ก็เดินตรงปรีเข้ามาหา
หมัดนะซึ่งในหมัดเนี่ยนะฮะที่กำอยู่เนี่ยมีกุญแจอยู่ด้วยนะครับ
ชกเข้าที่หน้าผากเธอก่อนครั้งหนึ่งแล้วก็ตามมาต่อยอีกหลายหมัด
ตอนนั้นเธอตกใจมากแล้วก็งงด้วยว่าอยู่ดีในโต้งเนี่ยมาทำร้ายทำไม
ซึ่งคิดว่าน่าจะมาจากเรื่องยาเสพติดนี่แหละในโต้งเนี่ยน่าจะหลอน

ตอนนั้นรู้ไหมว่ารู้จักกันไหมฮะตอนนี้

ตรงดิ่งที่เราเลยจ้วงเลย มีแม่กุญแจโปะอย่างเงี้ยเราก็เลยวิ่งหนี
เข้าที่หัวเลยใช่แล้วก็เลยวิ่งหนี
วิ่งหนีไปอยู่หน้าห้องเอ็กซเรย์ทีนี้ก็เลย ซ้ายขวาซ้ายขวาเขารัวทั้งเตะ
ทั้งมือครับทั้งเข่าแล้วนี่ก็เลยเอามือป้องไว้มือป้อง

เป็นแบบนี้ใช่
ใช่ช้ำบริเวณใบหน้ามีช้ำอันนี้คือแบบ
ตรงนี้อย่างเดียวค่ะตรงตาแล้วตรงโหนกแก้มครับใช่แล้วก็สะโพกขวาตอนนี้ก็เลยแบบ
ช้ำๆศึกษา ไม่เคยเลยค่ะ ใช่ ไม่เคยใช่หนูว่าอย่างนั้นไม่เคยเลยค่ะ พี่ไปทำอะไรให้โต้งไม่พอใจฮะ ไม่เคยเลย น่าจะเป็นอาการของเขา
เราได้คุยกับนายสมภพทองคงนะครับ

แล้วก็เป็นสามีของผู้บาดเจ็บนางสรวีด้วย
ตอนเกิดเหตุเขานั่งอยู่หน้าโรงพยาบาลเลยค่ะ

ตั้งแต่ตอนที่ในโต้งเดินตรงเข้ามาในโรงพยาบาลด้วยท่าทางแปลกแล้ว
ตั้งแต่ไม่สวมรองเท้าใส่แต่กางเกงแล้วก็ไม่สวมเสื้อด้วย
ตอนแรกก็นึกว่าในโต้งเนี่ยจะไปกดซื้ออาหารที่ตู้หยอดเหรียญในโรงพยาบาล
แต่สักพักนึงได้ยินเสียงชุลมุนวุ่นวายจากข้างใน

ภรรยาถูกในโต้งทำร้ายอยู่เลยค่ะ
เขาก็เลยรีบวิ่งเข้ามาห้ามแล้วก็เลยเกิดการต่อสู้กัน
ตัวเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะคะที่กกหูแล้วก็ที่แขนค่ะ
พอดีได้ยินเสียงแฟนร้อง
เดินวิ่งขึ้นไปเลยก็ไปกันแฟนออกครับ
เขาก็ท้าต่อยกับผมเลย

เพราะว่าปกติเขาผ่านหน้าบ้านผมเขาก็ทักผมประจำ

เข้ามาควบคุมสถานการณ์ก็เล่านาทีที่
โต้งเนี่ยใช้มีดกระหน่ำฟันกระจกหน้ารถตำรวจ
แล้วก็พยายามจะทำร้ายตำรวจนะคะ
ถึงได้ต้องตัดสินใจขู่ยิงขู่ไปนัดนึงอะ
แล้วในโต้งก็เลยกระโดดวิ่งหนีไปหลบอยู่ในหนองน้ำ
ปิดล้อมกันอยู่นานสองชั่วโมงกว่าจะยอมมอบตัว
ฟังตำรวจเล่าเหตุการณ์วินาทีจังหวะนี้หน่อยค่ะ ผมเวียนสองรอบแล้วเวียนเพราะถ้าจอดเนี่ยมันก็ใส่ตำรวจแน่ ครับ เออพอรอบที่สามมันเห็นนะตำรวจไม่จอดแล้วมันวิ่งใส่เลย เออ มันวิ่งใส่กระโดดขึ้นหน้า
รถเราไปเกาะแล้วก็ฟันเลยมันมันเหนียวเต็มที่เลยแล้วมันไม่ตกไงไม่ตกเย็นฟันกระจกหน้ามันแตกกระซ่านใส่คนขับทีนี้เสียหลักคนขับเสียหลักก็รถไปตกเลนเลยข้างๆติดนี่ดิ้นก็เดินหน้าถอยหลังไม่ออกแล้วอะ
เลยแล้วมันก็โดดลงมาจะมาฟันข้างข้างประตูไงทีนี้เออ

ด้านนายสนอประเสริฐศรีพี่เขยของในโต้งคนเกาะเหตุ
ซึ่งเป็นคนที่ใช้เขียวเกี่ยวย่าในการต่อสู้กับน้องชายเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าโอ้โหโต้งเสพยาบ้าหนักมาก
แล้วก็เข้าไปทำร้ายคนในโรงพยาบาล
พังห้องนอนตัวเองจนเสียหายแล้วก็ขู่จะทำร้ายแม่แท้ของตัวเองด้วย
พี่ชายบอกนะคะว่าในโต้งเนี่ยเคยติดคุกคดียาเสพติดไปสี่ครั้งแล้วค่ะ
แต่ก็ยังออกมาได้ทุกครั้งแล้วก็กลับมาทำพฤติกรรมแบบเดิมทุกครั้ง
นี่คือสภาพห้องที่พังจนเละเทะ
ก่อนที่จะไปอารวาสที่โรงพยาบาลนะคะ
พี่ชายบอกชาวบ้านแถวนี้เอือมระอาในพฤติกรรมหมดแล้ว
จนกระทั่งตำรวจรถตำรวจเสียหลักขึ้นฟุตบาทตรงนู้น ครับ ฟุตบาทแล้วเขาก็ฟันกระจกข้าง มันดีเอิญเอิญมีมาตำรวจมาสองคนยิงปืนขู่แล้วสามสี่ทีแล้ว
กระโดดลงมาผมอยู่ตรง ตรงสามแยกขึ้นฉุกเฉินผมใช้ไม้นี่ ฟาด เออแต่ไม้หัก ไม้มันหัก แล้วไม่ล้ม แล้ว
วิ่งออกไปนี่ วิ่งหนีเข้าป่า สรุปแล้วเนี่ยเขาเมายา เมายาแน่นอนตอนวัน
เขาขู่แม่เขาแล้วว่าระวังตัวให้ดี แล้วเขาเคยขู่แม่แบบนี้ บ่อย

ชุดหลังนี่ที่ออกมาจากบำบัด สามเดือนหลังเนี่ยมันเล่นยาอีก

ครั้งแต่ยังไม่ไม่ไม่ทำร้ายร่างกายเจ้าที่

ติดคุกยาวเลยพอมันไปบำบัดมาหกเดือนเจ็ดเดือน

ตำรวจก็คุมตัวในโซ่งไปสอบปากคำ
ก็ตรวจหาสารเสพติดนะครับก็ปัสสาวะสีม่วงนะฮะ
ก็แน่นอนแล้วครับเสพยามานะครับแจ้งข้อหาเรื่องเสพยาเสพติด
เรื่องบุกรุกโรงพยาบาลทำลายทรัพย์สินทางราชการ
ทำร้ายผู้อื่นจนบาดเจ็บนะฮะเรื่องของการพาอาวุธ
ที่เป็นอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่รับอนุญาตด้วยนะครับ
ตอนนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดจันทบุรีแล้วนะครับเมื่อช่วง